คลิปคลิปหนึ่งจะให้ดูค่ะแต่ว่าชาวเน็ตบอกว่าไม่ถูกใจสิ่งนี้อย่างแรง
ที่นครศรีธรรมราชวัยรุ่นสามคนปีนป่ายขึ้นไปบนเมนเก่ากลางน้ำ
ลักษณะคือไม่ได้สนใจแล้วก็ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ครับ
ก็จะใช้ชีวิตเหมือนเดิม ไม่ได้สนคนรอบตัวก็เท่านั้น
ก็แค่คิดว่าเธอจะไม่ไป แต่สุดท้ายเธอนั้นเลือกไป
ก็แค่อยากย้อนเวลาอดีตก็เท่านั้น เนี่ยเพลงทำอะไรโดยไม่คิดนะนะ ใช่เลยเห็นไหมคะเพจนี้เหมาะเลยกับการที่เอาคลิปนี้มาโพสต์อยากดังใช่ไหม
เดี๋ยวจัดให้ค่ะอยากดังเดี๋ยวจัดให้เวอร์ชั่นสองบายคิมนะ
เขาเอาคลิปนี้มาโพสต์พร้อมกับระบุข้อความบอกว่า
อย่าหาทำเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะ
เหตุการณ์วัยรุ่นชายสามคนปีนป่ายเมนเก่าที่อยู่กลางน้ำ
อ่างเก็บน้ำคลองกระทูลอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราช
เพื่อหามุมสวยถ่ายคลิปกันนะคะ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไป
ปรากฏว่าชาวเน็ตเขาด่ากันขมเลยนะคะ
สำหรับพื้นที่อ่างเก็บน้ำคลองกระทูลตรงนี้
แต่เดิมทีตรงนี้เป็นหมู่บ้านนะ

เกิดภัยพิบัติน้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่มอย่างรุนแรงจำได้ไหมคะปีนั้น
ก็เลยทำให้หมู่บ้านตรงนี้จมน้ำ
เมื่อพื้นที่หมู่บ้านกลายเป็นทางน้ำหลากก็ไม่สามารถ

ทางกรมชลประธานเขาก็เลยพัฒนาพื้นที่ให้เป็นอ่างเก็บน้ำคลองกระทูล
และเมื่อน้ำลดลงทำให้เห็นซากปรักหักพังของบ้านเรือน
แล้วเนี่ยค่ะเด็กกลุ่มนี้มาทำแบบนี้
ชาวบ้านเขาก็บอกว่าอันนี้เป็นการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาบ้าน
คนวิจารณ์บอกว่าโอ้พอดังแล้วก็จะบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการนะฮะ